เอาให้ดูเรื่องราวที่ฝากเตือนภัยกันนะครับ
มิจฉาชีพบางทีก็แฝงตัวมาทำให้เราไว้ใจ
สุดท้ายพอไว้ใจโอ้โดนขโมยไปแล้วครับแบบนี้
ไปดูกันหน่อยนะฮะรถจักรยานยนต์ของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเนี่ยฮะ
จอดเอาไว้แบบนี้เนื่องจากมันชำรุด
คือขับมาแล้วลักษณะเหมือนมันขับต่อไม่ได้
ก็เลยมาจอดเอาไว้ที่บริเวณตรงนี้นะครับ
มากับเด็กตัวเล็กเนี่ยแหละฮะ
แล้วคุณดูลูกศรเราชี้ให้ดูนะฮะนี่คือผู้ก่อเหตุนะครับ
เดินมาทำทีพูดคุยพูดคุยเนี่ยฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณในตัวอำเภอ

ชายคนนี้น่าจะอายุประมาณสักห้าสิบปีครับ
มาในท่าทีว่าจะมาช่วยเดี๋ยวจะตรวจเช็คสภาพรถจักรยานยนต์
ดูให้ว่ามันเป็นอะไรนะทำไมถึงขับต่อไปไม่ได้
จากนั้นนะครับพอดูไปดูมาเช็คไปเช็คมา
มันก็พอจะสตาร์ทติดอยู่เพราะว่าลองขึ้นคล่อมแล้วก็สตาร์ทได้
เอาล่ะทีนี้แหละครับชายคนนี้ก็เลยออกอุบายว่า
เดี๋ยวจะขับรถจักรยานยนต์คันนี้ไปซ่อมให้
แต่ก่อนจะขับออกไปนี่ไปเอาไอ้นี่มาเครื่องตัดย่าของตัวเอง
บอกว่าฝากไว้ก่อนมีของของตัวเองที่ฝากเอาไว้
เหมือนเป็นแบบเครื่องประกันเอาไว้ว่าฉันมาแน่ อ่า
ลักษณะแบบนั้นนั่นคืออุบายของเขาแล้วขึ้นคล่อมรถจักรยานยนต์ไปแบบนี้
สตาร์ทเครื่องแล้วก็ขับออกไปอย่างที่บอกฮะ
บอกว่าจะเอาไปซ่อมก็ขับออกไปหลังเกิดเหตุนะครับโอ้โหเนี่ยฮะ
น้องจุรีรัฐบ่อนาอายุสิบเจ็ดปีผู้เสียหายก็เล่าว่า
เหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นช่วงสักประมาณบ่ายโมงของวันที่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมา
เนี่ยครับเธอปล่อยให้คนนั้นขับรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วหายไปเลยอะ
ขับหายไปเลยเธอรออยู่ตรงนั้นน่ะนะในวันที่สิบแปดนั่นน่ะประมาณสักสองชั่วโมงได้อะ
นานอะสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงคือก็ยังไม่มาสักที
เอกใจคิดไปคิดมาโอ้โดนแล้วโดนแล้ว แน่นอน โดนแล้ว
ขโมยรถจักรยานยนต์เธอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยไปบอกกับคุณพ่อ
คุณพ่อก็เลยพาไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณพ่อของน้องผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้
ตัวเขาและลูกสาวเดือดร้อนมาก เพราะว่าตัวเขาเองตัวคุณพ่อนะ
ทำงานรับจ้างมีรถจักรยานยนต์คันนั้นใช้เพียงแค่คันเดียว โอ้โห
จะออกไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกต้องคอยยืมรถเพื่อนออกไปทำธุระบ้าง
ก็เลยอยากจะฝากจริงๆฝากไปถึงคนก่อเหตุที่ดูข่าวอยู่ตอนนี้เนี่ย อืม
เอางี้ละกัน ถ้าติดต่อมาเอารถจักรยานยนต์กลับมาคืนให้ตัวเขา ยังไง ค่ะ
จะไม่เอาเรื่องบอกแบบนี้แล้วกัน แต่ถ้ายังไงซะผมบอกแบบนี้ว่า
ไปแจ้งความแล้วเนาะยังไงซะปล่อยเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเลยละกัน
เพราะดูแล้วมีความตั้งใจจะขโมยไปจริงเพราะฉะนั้นนะฮะฝากไปยัง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ ค่ะเนี่ยขนาดว่าเห็นต่อหน้าต่อตาว่าเจ้าของรถเขาก็อยู่